สองนาฬิกายี่สิบหกนาทีย้อนไปนะคุณผู้ชม
คุณน้ำแข็งสักสามปีช่วงที่โควิดเนี่ยเริ่มระบาดแล้ว
ส่วนใหญ่จะอยู่บ้านกัน สถานที่ท่องเที่ยวผับบาร์เปิดไม่ได้ ใช่ค่ะ
แต่คนอยากสนุกกันคนก็จะเปิดดูยูทูป
เปิดดูโซเชียลมีเดียจะมีดีเจอยู่คนหนึ่งเป็นดีเจเด็กครับ
ดีเจวิวเขาก็เปิดแผ่นเปิดเพลงไปนะ แล้วก็มีการพูดคำคม
เปิดเพลงสนุกใช่ล่ะผ่านมาสามปีเพิ่งมีข่าวเศร้าเมื่อเช้านี้
ใช่ฮะอายุแค่สิบสี่ปีนะตอนนี้นะคุณน้ำแข็งฮะ
นี่คือภาพตอนที่น้องเขายังมีชีวิตอยู่ครับ
แล้วหมดสติครับขณะนำส่งโรงพยาบาลอยู่ในการดูแลของแพทย์
ของแพทย์อย่างใกล้ชิดอันนี้โพสต์ไว้เมื่อ
ประมาณบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้ครับ
แล้วผู้จัดการก็ขอกำลังใจจากทุกคนที่รู้จักน้อง
ขอให้ผ่านพ้นขีดอันตรายนี้ไปได้ขอปฏิหารจงเกิดกับน้อง
สุดท้ายนี้เหลือแค่ตำนานแม้ไร้ลมหายใจก็ยังมีผลงานให้เห็น
กุมภาพันธ์ตอนเวลาตีหนึ่งห้าสิบแปดนาที
น้องจากเราไปครับแล้วก็มีคำที่ติดปากของน้องเขาก็คือ
ไปไปไปแล้วก็ อาฮิฮิฮินะฮะ ขออภัยครับอืม
แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าพิธีต่างๆจะมาอัปเดตให้นะครับ
ทีมข่าวโทรหาผู้จัดการส่วนตัวเพื่อจะถามรายละเอียดของอุบัติเหตุ
แต่ว่าทางผู้จัดการยังไม่รับสายครับ
แฟนคลับแล้วก็ชาวโซเชียลที่ทราบข่าวเข้ามา
คอมเมนต์แสดงความเสียใจกับการจากไป
อย่างกระทันหันของดีเจเวลในดีเจวิลในครั้งนี้กันเพียบเลยนะครับ
มีข้อความว่าถนนยังมีทางแยกมันก็คงไม่แปลกที่เธอจะมีทางเลือกครับไปดูคลิปนั้นหน่อยฮะ
ถนนน่ะยังมีทางแยก มันก็คงไม่แปลกที่เธอจะมีทางเลือก

คือตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่เชื่อว่าสร้างรอยยิ้ม
สร้างเสียงหัวเราะสร้างความสนุกสนานให้กับหลายคนที่ติดตามนะ
ฟังฟังน้ำเสียงฟังลีลาการใช้คำพูดคำคมต่าง

แล้วเป็นมิติใหม่ของการเปิดแพลนหน้าคุณผู้ชมครับ
จากการโพสต์คลิปไลฟ์สดกับคำคมมากมายเลย
ที่ได้ยินทีไรหลายคนก็รู้สึกแทงใจครับ
เป็นที่ชื่นชอบครับผู้ติดตามในหลักแสนจะล้านแล้วมั้งเนี่ย
แสนดีทำไมเขาเลือกคนถูกใจไม่ใช่คนดี
บางทีก็มีความรักเกิดจากคนสองคนแต่มักจบลงที่คนสองใจ
สมัยนี้พรมลิขิตสู้บัตรเครดิตไม่ได้หรอก
ขาดแว่นอาจจะเบลอแต่ถ้าขาดเธอผมขาดใจ
แล้วก็จะมีวลีที่น้องเขาจะพูดอยู่ในการเปิดแผ่นตลอดนะครับ
เอาป้ายป้ายป้ายแล้วก็ไอฮิฮิฮินะฮะ
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ

ได้รางวัลนี้แล้วจากศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนจำได้แน่นอนครับ